อ่าที่รู้จักก็
รู้จักกับน้องคนหนึ่งในเฟซบุ๊กอะค่ะ

คือแม่ปุ๊กเขาขายของ

ก็รู้จักกันประมาณช่วง

แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ติดต่อสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ พอรู้ ค่ะ

แต่เขาก็เป็นคนแนะนำให้หนูเข้าไปในกลุ่มไลน์
ขายของอะไรอย่างเงี้ยครับพอเข้าไปในกลุ่มไลน์
ก็เห็นว่าคนนี้
คือหลาย ๆ คนมาลงขายอย่างเงี้ยค่ะ

อะแม่ปุ๊กคนนี้ที่ลูกเขาป่วยอะ

เราก็เลยสั่งสั่งซื้อกับเขาไป

ที่เราสั่งไปเพราะว่าก็เห็นคนอื่นสั่งกับ
เขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ครับ อืม

มีการสั่งซื้อกันเกิดขึ้น
แรกๆก็สิบเครื่องยี่สิบเครื่อง

มีมาเพิ่มเท่านั้นเท่านี้รับเพิ่มไหมคะ

สั่งไปเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดก็ แปดสิบสาม เครื่อง

ที่ที่เราเสียไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับ

ของที่ได้มาจะเป็น

บางคนก็ไม่ได้ก็ไม่ส่งของเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุที่ตัดสินใจซื้อมิเตอร์วัดไข้กับกับแม่ปุ๊กนี่เพราะอะไรคะ?
อ่าพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วเราเอามาใช้ในอ่าสถานที่ราชการด้วย
กับพอดีเพื่อนเป็นตำรวจด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นแฟนๆแบบแม่บ้านตำรวจอะไรด้วยกันบอกว่าอ่า เหมือนมาช่วยในช่วงโควิดนะคะ
แล้วก็มีอนามัยต่างๆที่เหมือนรวมๆกัน
เหมือนของของยิ้ม ก็เลยแบบแต่แต่ก่อนหน้านี้จริงๆก็มีทีมแพทย์เขาทำเรื่องของน้องเขาอยู่แล้ว ครับ
แต่คือเราไม่ได้ก้าวก่ายกัน อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ยุ่งด้วยอืม
เสร็จแล้วก็เลยแบบเหมือนกับว่า อะ มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
สรุปแล้ว ยิ้มกับอิ่มเนี่ยคุณหมอมีการสงสัยว่า
ก็รู้แล้วว่าคนละพ่อคนละแม่กัน ทีมแพทย์อะค่ะมีการสงสัยเอง
ว่ามันแปลกเด็กคนละพ่อคนละแม่ทำไมจะป่วยเหมือนกันคืออะไร
เราก็เริ่มมีการสงสัยกันได้ในทีมก็เริ่มคุยกันศึกษากันว่าเอายังไง
ก็เลยแบบตัดสินใจว่าอะยังไงเรามาถึงขั้นนี้แล้ว
จะสู้คดีให้ถึงที่สุดอย่างน้อยเราเป็นการทำบุญ
เพื่อเด็กโดยตรงเลยเป็นการช่วยชีวิตอย่างนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้แม่ม่อนคือความต้องการคือต้องการอะไร
อยากได้เงินคืนหรือยังไงครับ ใช่ค่ะตอนนี้ก็คืออยากได้เงินคืน
เพราะจุดประสงค์แรกก็คืออย่างน้อยเขาก็ติดคุก
เขาไม่สามารถโกงใครได้แล้วเขาหยุดอยากให้เขาหยุดทำ
คืออยากช่วยชีวิตเด็กข้อแรกสิ่งที่สองก็คือนะ
ตอนนี้ก็คืออยากได้เงินคืนค่ะ อืม เดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องเงิน เดือดร้อนก็คือเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจริงๆคือหนูก็เพิ่งแยกทางกับสามีเมื่อเมื่อ
ต้นปีมานี่เองค่ะ ก็คือเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ
ภาระที่ต้องรับผิดชอบก็ที่บ้านแล้วก็เรื่องลูกด้วยอะค่ะ อืม
แล้วแล้วสิ่งของที่สั่งซื้อเป็นเพื่อนเขาสั่งซื้อมาใช่ไหม สิ่งอ่า
คือเพื่อนฝากฝากซื้อด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อใช้ตามหน่วยงานต่างๆ
โรงพยาบาลอ่ามีโรงพยาบาลบ้าง มีหน่วยงานของตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
แล้วก็มีของอนามัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ฝากกันคือเราเรารู้จักเพื่อนๆแบบ
เขาบอกเอางั้นฝากด้วยหน่อยสิพอดีตอนนี้หาไม่ได้เลย
มือที่ไหนด้วยเราฝากด้วยหน่อยนะอะไรเงี้ย คนนี้ก็สิบเครื่องที
คนนี้ก็สิบคนนี้ก็สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ ที่รวมๆกัน
ก็เลยกลายเป็นแบบจำนวนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ อืม แม่มดรู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนแรกอะค่ะตั้งใจแล้วว่าคือหลังจากที่หนูไปแจ้งความ
แล้วหนูมาสืบทราบภายหลังว่า อ่า บัญชีที่หนูโอนไปให้เขาอะ
เอมอัชนาจริง ๆ แล้วอะไม่ใช่เขา อืม ที่ออกที่ตำรวจท่านออก
หมายเรียกไปอะไม่ถึงเขาเพราะว่าไม่ใช่ตัวตนของเขา

เกี่ยวข้องอะไรกันทำไมมาใช้บัญชีนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ก็มีแบบมี
คนทางเฟซนะคะมีคน add เฟซหนูมาก็บอกว่า เนี่ยเขาก็เจอเหมือนกัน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

พอดีของไปถึงเพื่อนก็เลยบอกว่าอ้าวเปิดออกมาทำไมไม่ใช่ที่วัดไข้เป็นกลับเป็นเจล

พออย่างนั้นแล้วก็เลยโทรไปถามน้องคนที่แนะนำให้เรารู้จักในเฟซนะคะ
น้องบอกว่า อ่าเกิดคนนี้หนูถามว่าเป็นยังไง คนนี้เขาเป็นอะไรยังไง สรุปเรื่องเงินเขาโอเคไหม
น้องก็เลยถามมาคำหนึ่งว่าพี่ม่อนก็โดนเหรอ
คืออะไรสรุปน้องเขาก็คือเขาก็โดนโกงคิดว่าเขาหยุดทำไปแล้วนะอะไร
อืม คือก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันกับน้องเขาอะไรเงี้ยก็บอกว่าเออหนูก็โดนไปเหมือนกันพี่
เนี่ยก็ยังไม่ได้คืนเลย อ่า พอรู้แล้วหนูก็เลยไปแจ้งความเลยค่ะ

แจ้งความที่สอนอหนองบัวหนองวัวซอเนี่ยค่ะ

เรื่องคดีตอนพอดีว่าทำไปแล้วก็เห็นบอกว่าสารวัตรท่านบอกว่ากองปราบปรามขอเรื่องเข้าไปทำต่อ
ค่ะขอเอาเรื่องม่อนเข้าไปทำร่วมกันที่กองปราบปรามอะค่ะ เพราะว่ามี เหมือนกับว่ามีคนอื่นด้วยอีกสองที่
ประมาณเนี้ยค่ะ เรื่องนั้นหนูไม่ค่อยละเอียดค่ะ
แม่ปุ๊กแกแกเคยไลฟ์สดให้ให้ดูเรื่องราวของลูกแกป่วยอะไรบ้างไหมที่
น้องยิ้มหรืออะไรด้วยนะ อ่าคือหนูอะไม่ได้ตามเรื่องลูกเรื่องอะไรหนูไม่รู้เลยค่ะ
เพียงแต่ได้ยินจากคำบอกเล่าจากน้องคนที่แนะนำว่าลูกเขาป่วย ว่าอาการแปลกนะที่รักษาไงก็ไม่หายน้องเขาเพิ่งเสียไปเมื่อ
เมื่อช่วงประมาณวันแม่ที่แล้วเองอะไรเงี้ยค่ะสิบสองสิงหาอะไรเงี้ยค่ะ
เพิ่งเสียไปแล้วเนี่ยอีกคนหนึ่งก็ก็มาป่วยอาการเหมือนเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย
ก็เลยโอ้น่าสงสารเขานะอะไรอย่างเงี้ยเออเราเหมือนแบบเหมือนช่วยอุดหนุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยน้องในสิ่งที่เราคิดไปอย่างนี้นะคะ เหมือนเขาจะได้หาเงินไปให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใจหนึ่งก็แบบรู้สึกสงสารอะไรด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ สงสารเด็กที่ว่าทำไมป่วยอย่างนี้เนาะ
เพราะว่าแบบหัวอกคนมีลูกอะค่ะพี่เราก็คิดสงสารลูกเขาอย่างเงี้ย ค่ะ อืม แล้วมารู้สึกว่าโดนโกงเนี่ย
แม่มดรู้สึกยังไงบ้างทีนี้ ก็รู้สึกว่า อะ เราเจอเขาแล้วอย่างเงี้ย
ก็เลยไปแจ้งความพอหลังจากไปแจ้งความเสร็จแล้วก็มีการติดต่อกับเขา
เขาก็บอกว่าจะคืนเงินทุกวันทุกวันคือนัดวันต่อวันอย่างนี้ค่ะ
คือเลื่อนไปเรื่อย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้คืน มีการโกหกไปนู่นนี่นั่นอะไร คุยกับตำรวจก็คุย นัดกับตำ
ก็นัดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ ก็ไม่เป็นไปตามนัดอย่างเงี้ยค่ะ ผมมาผมย้ายมาอยู่ที่นี่ผมมาซื้อบ้านที่นี่ก็ประมาณปีสองพัน
ปีมิเลเนียมพอดี แล้วบ้านเขาอะเขามาซื้อทีหลังผมปีหนึ่ง
เพราะตอนนั้นกำลังก่อสร้างตอกเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างปีหนึ่งก็

รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ อืมเอาแขนลงหน่อยอ่าฮะ รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นก็ประมาณปีสองพันตอนนี้ ก็จะยี่สิบสามสิบปีได้ละ แล้ว
ยี่ยี่สิบปีได้ เกือบเกือบยี่สิบ ยี่สิบปี
ว่าปีนี้ปีเท่าไหร่สองพันยี่สิบใช่ไหม อืม อืมใช่เราเจอเราได้เห็
ได้เจอกับแม่ปุ๊กบ้างไหมคะ อ๋อผมเห็นตั้งแต่เขามาเรียนที่นี่
เขามาเรียนที่โรงเรียนเจริญวิทย์ มหนึ่ง ผมเห็นเขาตั้งแต่ตอนนั้น อืมอืม อืม อืม
ก็ พัฒนาการของเด็กคนนี้ ส่วนใหญ่จะถามว่านักข่าวถามผมว่า
มันเขาก้าวร้าวไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เคยเห็นนะ
เขาก็เป็นเด็กดีพูดจาค้าขา ตลอด อืมอืม อืม อืมคือพูดจาดี เป็น
มีสัมมา คารวะ ใช่ ก็มาเพราะว่าแม่เขาใช้มาเอาของที่บ้าน
บอกน้าปุ๊ขาน้าปุ๊ขา เออแม่เขาจะขอหอมแดงหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย อืม ชื่อปุ๊กเหมือนกัน ชื่อปุ๊ก ผม
ชื่อปุ๊ ค่ะพี่ปุ๊ เออแล้ว ช่วง เรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ได้ฝึกน้องเรียนเรียนเภสัชจริงๆใช่ไหมคะเท่าที่
ก็ คุณ
พ่อเขาบอกว่าไปเรียนเภสัช ช่วงมหาลัยเรียนเภสัช
ใช่ใช่ไอ้ตรงรังสิตเลยเนี่ยอืม แต่ผมผมก็ไม่ได้ตามไปเจาะลึกอะไรขนาด นั้นนะ เออ อืม อืม ใช่ อืม อ่า ฮะแต่โอเคแหละมี การเรียนจริงจะจบไม่จบ ตามข่าว
ก็คุยกันตามภาษาเพื่อนบ้านว่าอ้าวปุ๊กจบม หก

เภสัชหมออีเทิลอะไรนะใช่ ไหม อืมมีข้อสังเกตของชาวโซเชียลอยู่ว่าปุ๊กเนี่ย
ผมคิดว่าลูกคนที่สอง น่าจะเป็นลูกจริงของเขา
เพราะจากการที่ผมสัมผัสมองเห็นด้วยตา
ว่าน้องเขาค่อนข้างจะอวบตัวใหญ่มาก
ก็คิดว่าน่าจะท้อง แต่ว่าน้องเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาท้อง
เพราะว่าช่วงนั้นเขาไม่ได้มีสามีแล้ว
เขาก็จะบอกบอกหนูน้าปุ๊หนูอ้วนอะไร
บอกว่าอ้วนจริงเปล่า
ก็เป็นการหยอกเย้าลูก

ผมว่าน่าจะเป็นการเรื่องปัดความรำคาญมากกว่า
บางทีคนเรามีธุระที่จะต้องทำต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่าง
ทางนี้ก็ถามจังเลย เป็นไงบ้างไอ้เด็กคนนั้นเป็นใคร
สมมุติว่าถ้าผมเป็นปุ๊กผมตอบว่าลูกหนูเองค่ะ
เอ้าก็ปุ๊กไม่มีสามีแล้วปุ๊กไปมีลูกตอนไหนใช่ไหมเออ
ตัดธรรมคาญลูกไอ้เป้ไปน้องชาย จบ
เป้ไม่มีแฟนไม่มีภรรยาครับ
เป้เขาเป็นเด็กเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็พอจบปุ๊บก็ได้งานทำ
เกี่ยวกับพวกอีเวนต์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
เป้มันไม่ใช่เพย์บอย ผมเห็นมาตั้งแต่ตัวน้อยๆอะ
ถ้าเป็นนักเที่ยวนักดื่มนี่ยังมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าเป้จะไปมีเมีย

แล้วมีเหตุผลอะไรว่าถ้าเป็นลูกเป้จริงนะ

ก็เป้ก็ยอมรับว่าเป็นลูกเป้

เพราะว่าตัวของพี่พี่ปูเองก็ได้เคยคุยกับเป้เหมือนกัน ก็เห็นนะก็เห็น
เห็นอยู่ แต่นี่มันไม่ใช่ลูกเป้
ก่อนเป้ไปทำงานผมยังแกล้งแย่มันเลย
เป้ตกลงลูกมึงไหมเนี่ยแล้วปุ๊กก็เห็นเป้อยู่
อืม กับ เอ่อ กรณีของเงินบริจาคจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้าน มีการแบบแถลงกันว่า เออ มีเงินหมุนเวียน ห้า บัญชีรวม ยี่สิบ ล้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ อยู่กับครอบครัวนี้มาเกือบ
ยี่สิบ ปี ได้เห็นวิวัฒนาการได้เห็นการใช้ชีวิตของเขา

ผมไม่เคยเห็นว่า เขาจะรวยสักช่วงเลยนะ
เขาก็อย่างเงี้ย ลุ่มลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอน
ครั้งหนึ่งเขาเคยซื้อรถ ปาเจโร่
ก็ใช้อยู่ประมาณสัก สามสี่ เดือน แล้วรถคันนี้ก็หายไป

เพราะช่วงนั้นมีน้องยิ้มเข้ามา ภาระมันก็เยอะ
ต้องไปโรงพยาบาลบ่อย เขาอาจจะไม่ไหวก็ได้
ไหนจะผ่อนบ้าน ไหนจะผ่อนรถปาเจโร่แพงด้วย

แล้วบ้านนี้ คุณพ่อเขา เป็นคนที่มีงานทำอยู่คนเดียว
ยุคนั้นเจ้าปุ๊กเขาก็ยังยังไม่ได้ทำงานยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง
ตอนนั้นยังไม่ได้ขายของออนไลน์ด้วยมั้ง
เริ่มมาขายของออนไลน์ก็ตอนหนูยิ้มเขาป่วยมากๆนี่แหละ
ต้องหาเงินมาช่วยพ่อเพราะพ่อเดี๋ยวพ่อจะผ่อนรถเดี๋ยวพ่อจะผ่อนบ้าน
ตอนหลังก็คงจะตัดทิ้งไปรถไม่เอาแล้วล่ะ
ต้องเอาบ้านไว้กับหลาน แล้วต้องหาเงินมา รักษา
ก็ดูแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตอู้ฟู่ไม่ได้
หรือบางครั้งอาจจะมีการมาหยิบยืมที่บ้านด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็มีเป็นบางครั้งก็เล็กๆน้อยๆอะ
กับข่าวที่ออกมาตั้งแต่สองสามวัน
ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ในส่วนของ
ปูเองเนี่ย ส่วนตัวคิดยังไงเราเชื่อไหมว่ามันจะเป็นไปตามที่มีกระแสข่าวทั้งหมด อืม มัน
มันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานของตำรวจเขานะ
ผมในฐานะคนนอกที่มองเห็น ตำรวจเขามีมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันก็คงจะเป็นแบบที่ตำรวจเขาพูด

ผมคิดว่า คนมันคงไม่ขนาดนั้นมั้ง
ใช่ ไปให้กำลังใจบ้านนู้นยังไงตอนที่ อ้าวผม
ก็บอกว่ามันทุกอย่างมันมันยังไม่ชัดเจน

สู้ของผมหมายความว่าอย่าหลบเลยนักข่าวอะ
เขามาขอสัมภาษณ์ก็ตอบเขาไปเลยว่าเรารู้อะไรมีความรู้สึกยังไง อืม
ตามความจริงที่เรารู้เราเห็น

แปลว่าเรายอมรับเราไม่ให้สัมภาษณ์แปลว่ายอมรับผิด

เพราะฉะนั้นพี่เกียรติ หมกตัวไม่ได้
แล้วคนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดคือพี่เกียรติ

อันไหนผิดก็ว่ากันไปตามกระบวนการ

แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาตามหลักฐานไป
สุดท้ายเลย ในฐานะเพื่อนบ้านอยู่ในซอยด้วยกัน

คืออยากจะให้ยืนยันนิดนึงว่าครอบครัวเนี้ย
ก็คือแบบเป็นครอบครัวธรรมดาที่อยู่กันมา
ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ดูแล้วแบบโหดร้ายหรือแบบเอาเด็กมาทำเป็นใช้เป็น
เครื่องมือในการหาเงินแน่นอน อ่าผมยืนยันครับ
ว่าเป็นครอบครัวที่ดี อบอุ่น ไม่มีพฤติกรรม เลวร้ายไม่มี
อย่างสมมุติ เอ่อในหมู่บ้านเราอะมันขอแรงช่วยกันทำนู่นทำนี่พวกเราก็ไปช่วยกัน
เขาก็ให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือ
แล้วก็ไม่เคยเห็นเขาแบบ ดุด่าลูกแรงๆอะไรเงี้ยไม่มี
พี่นะพอแล้วลูก เดียวกันไหมน่ะหรือคนละโลโก้ บอกว่าเป็น อยู่ในแกง ตัวนี้หรือเปล่า แบบว่าพ่อ